คุณผู้ชมครับณวันนี้เขามีโรงเรียนที่นำร่องเรื่องของความปลอดภัย
สำหรับรถรับส่งนักเรียนอยู่ที่บางประม้าสุพรรณบุรี
ถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นยังไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานทั้งหมด
อย่างครบถ้วนของกรมการขนส่งทางบก
แต่ว่าถือว่าเป็นต้นแบบในการนำร่องของการจัดการกับรถรับส่งนักเรียนได้เป็นอย่างดี
ติดตามในรายงานพิเศษตอนที่สองของเราครับ สิ้นสุดเสียงระฆัง ส่งสัญญาณเวลาเลิกเรียน ของโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานผดุงวิทย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ภาพรถรับส่งนักเรียนทยอยมุ่งหน้าสู่พื้นที่สนามบาส
ขณะที่เด็กนักเรียนเดินทางมุ่งหน้าสู่จุดหมายเดียวกัน
คือการเดินทางกลับบ้านด้วยรถรับส่งนักเรียนที่มารอรับกว่า เจ็ดสิบ คัน
นักเรียนกว่า สองพัน คนของโรงเรียนแห่งนี้
ร้อยละเก้าสิบใช้การเดินทางด้วยรถรับส่งนักเรียน
เนื่องจากส่วนใหญ่เห็นว่าหลังมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบแล้ว
มีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น
บางคนเราไม่สามารถ ออกมารอรถอย่างนี้ได้แบบอยู่ในทุ่งในนาอย่างนี้
รถรับส่งก็จะเข้าไปรับส่งในโรงเรียนภายในบ้านจากโรงเรียนไป
มีความปลอดภัยเรามีที่กั้นให้เด็กนักเรียน
โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารพดุงวิทย์
ถือเป็นโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับการเดินทางปลอดภัยของนักเรียนมากที่สุดแห่งหนึ่ง
ด้วยการจัดระเบียบเริ่มต้นตั้งชมรมรถโรงเรียนเมื่อปี สองพัน
ที่เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างโรงเรียนและผู้ประกอบการ
โดยพิจารณาเส้นทางการวิ่งรถให้ครอบคลุม ไม่ทับซ้อน
พร้อมกำหนดกฎระเบียบให้คนขับรถปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
จนกลายเป็นต้นแบบของรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย
ความปลอดภัยของลูกคุณเราเราก็รักเหมือนลูกเราอะค่ะ
ทุกคนก็ ในชมรมเนี่ยเราจะเคร่งกันมากเลยคือเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็สวัสดิภาพของ ทุกคน เราไม่อยากให้เกิด
บางครั้งน้ำตาไหลที่ดูข่าว
หัวใจสำคัญที่ทำให้โรงเรียนบางปลาม้า
เป็นต้นแบบรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย
คือความห่วงใยความปลอดภัยในเด็ก
ซึ่งถือเป็นหน้าที่หนึ่งของโรงเรียน
ถ้าผู้ปกครองเขามีความมั่นใจว่าลูกหลานเขาเดินทางปลอดภัย
เขาก็ส่งมานะและที่สำคัญที่สุด
โรงเรียนก็จะได้ประโยชน์จากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
โรงเรียนก็จะทราบว่าเด็กบ้านอยู่ตรงไหน

ครูที่ปรึกษาเขาก็สามารถที่จะสอบถามได้
แล้วก็คนรับส่งก็จะเป็นคนที่ดูแลแทนเรา
ในในช่วงที่เดินทางจากโรงเรียนไปถึงบ้าน

เพราะฉะนั้นปัญหาเด็กมาไม่ถึงโรงเรียนก็ไม่มีแล้ว
การบูรณาการความปลอดภัยรถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนบางปลาม้า
ที่เป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและผู้ประกอบการ
ถือเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง
ในการเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นได้นำไปใช้
และลดอุบัติเหตุแม้ว่าจะยังไม่ได้มาตรฐานสากลก็ตาม